สำนักช่างสิบหมู่ได้เปิดเผยแบบแผนของประณีตศิลป์ราชรถปืนใหญ่ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
หลังจากที่ทำโครงสร้างและระบบขับเคลื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ส่วนขั้นตอนต่อไปค่ะคือการประดับตกแต่งด้านศิลปกรรมเพื่อให้สมประสมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณีค่ะ
หลังจากที่กรมสรรพาวุธทหารบกได้ใช้เวลากว่า สี่ เดือนทำโครงสร้างและระบบขับเคลื่อน
ราชรสปืนใหญ่ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสร็จสมบูรณ์ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา
และได้ทำพิธีส่งมอบราชรถปืนใหญ่ทั้งองค์จริงและสำรองให้กรมศิลปากร
นำไปประดับตกแต่งด้านศิลปกรรมเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
นายชนะโยธินอุปลักษณ์นายช่างศิลปกรรมสำนักช่างสิบหมู่ผู้ออกแบบราชรถปืนใหญ่
ได้เปิดเผยถึงการออกแบบว่าได้ศึกษาข้อมูลตามต้นแบบในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่ แปด
เพื่อให้สมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณี
ในส่วนของฐานเนี่ยนะครับเราก็ใช้ฐานสิงห์นะครับซึ่งเป็นฐานที่แสดงฐานานุศักดิ์ของพระมหากษัตริย์นะครับ
ก็จะมีการสลักลวดลายแล้วก็ลงรักปิดทอง
นะครับแล้วก็มีการประดับในส่วนที่เป็นแคร่ปืนนะครับด้วยลายประจำยาม
แล้วก็ ที่ซี่ล้อนะครับก็จะมีลักษณะการประดับด้วยกระจังนะครับบริเวณดุมล้อและก็ซี่ล้อ
เพื่อให้มีความสง่างามสมพระเกียรติ
ทั้งนี้ปัจจุบันราชรถปืนใหญ่ราชรถองค์สำคัญในริ้วกระบวนพระราชอิสริยยศ
ที่สามได้ถูกเชิญมาไว้ที่โรงราชรถพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
เพื่อให้สำนักช่างสิบหมู่ประดับตกแต่งงานประณีตสิน
คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ